เราเชิญสสใหม่ สามสิบ กว่าท่านนะครับ มาพูดคุยกัน
ก็เป็นกระบวนการปกติของเราขณะนี้ก็มีสองวัน
วันนี้เชิญเชิญผู้ผู้ที่ได้เป็นผู้แทนราษฎรใหม่
แล้วก็พรุ่งนี้ก็เป็นผู้สมัครที่เป็นอดีตผู้แทนราษฎรเรานะครับ
แล้วก็รวมทั้งผู้ที่สอบตกไปแล้วด้วยก็ให้ความสำคัญ
เพราะว่ายังไงก็ตามรัฐสภาข้างหน้าเนี่ยยังต้องเป็นเรื่องที่ต้องทำงานทั้งในรัฐสภา
และนอกรัฐสภาคู่ขนานกันไปแล้วนอกรัฐสภาไม่ได้หมายว่าจะไปลงจากลงนะครับนะครับ
ก็เป็นเรื่องการทำงานทางการเมืองซึ่งซึ่งเราก็คงจะต้องทำงานให้ได้
ว่ารัฐธรรมนูญนี้ได้ทำให้เราไม่ผู้ใหญ่เราหลายคนเนี่ย
แต่ว่าการอยู่ข้างนอกก็สามารถที่จะแสดงบทบาท
ในการที่จะช่วยให้ประเทศชาตินั้นหลุดพ้นจาก ข้อจำกัดต่างๆก็เดินไปข้างหน้าได้
ผมแล้วก็อีกหลายๆท่านเนี่ยได้มาให้ข้อข้อคิดข้อเสนอแนะในการทำงานว่า
แต่สิ่งสำคัญกว่านั้นที่วันนี้เราได้เรียนกับเพื่อนๆสมาชิกเราก็คือว่าเรามา
แต่สิ่งที่เราสามารถฝ่าตรงนี้มาได้เนี่ยเพราะว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยได้ให้ให้ความสนับสนุนเรานะครับ แล้วก็ให้ความเชื่อมั่นเรา
การเป็นผู้แทนราษฎรใหม่ของเราทุกคนเนี่ยต้องยึดมั่นในเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชน
เพราะฉะนั้นอยากให้เราเคารพในเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนนะครับ
แล้วก็ยึดเอาสิ่งที่เป็นความหวังและเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องการเนี่ยอยู่ในหัวใจเราเพื่อเป็นเข็มทิศในการที่จะทำงานของเราเนี่ยให้ดียิ่งขึ้น
นี่ก็จะเป็นหัวใจสำคัญแล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งที่เราได้คุยกับผู้แทนใหม่ครั้งนี้ที่เราตั้งใจจะคุยกันก็คือว่า
เรามาครั้งนี้เรามาเพื่อที่จะ มารับภารกิจสำคัญนะครับเพราะบ้านเมืองเรามีปัญหามา สี่ห้า ปีแล้ว
แล้วข้อจำกัดต่างๆเนี่ยมันมันเป็นข้อจำกัดมากในการที่จะทำให้ประเทศหลุดพ้นไปไปสู่การแก้วิกฤตต่างๆในอย่างยาก
นั้นสภาก็จะเป็นที่ที่สำคัญที่ที่จะเข้ามาทำหน้าที่ทั้งหมด
นอกจากที่จะสะท้อนการแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนและสิ่งสำคัญที่ยังจะต้องเข้ามา
เพื่อจะหาทางคลี่คลายกฎระเบียบต่างๆซึ่งจะเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศ
ของการแก้ปัญหา อย่างสสใหม่เองอาจจะไม่มีความผูกพันกับพรรคมากกับสสเก่า เรามีความกังวลไหมคะว่าจะดูแลสสใหม่เหล่านี้ยังไงให้ไม่กลายเป็นคนเก่าที่จะไปย้ายขั้วเปลี่ยนข้าง ไม่
ไม่ค่อยกังวลนะครับ เพราะว่าสสใหม่ที่มาส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ไม่ได้รู้จักกับพรรคมาก่อน
ก็มีพื้นฐานมีความนิยมมีความศรัทธาว่าพรรคก็เป็นพรรคการเมืองที่ได้พิสูจน์ตัวเองมาตลอด
แล้วการที่เขาได้เห็นบทบาทของพรรคที่ทำงานและผูกพันกับพี่น้องประชาชน
ทำให้เขามีความรู้สึกแล้วก็อยากจะเข้ามาร่วมงานกัน
เพราะฉะนั้นในกระบวนการที่เราคัดเข้าเข้ามาในการทำงานการเมืองเนี่ยก็ผ่านการกรองมาส่วน
ทีนี้การลงไปทำงานการเมืองของพรรคเพื่อไทยครั้งนี้เนี่ยชัดเจนนะครับว่า
ถ้าเขาไม่ได้การสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาลงไปเนี่ยเขาสะท้อนกลับมาตลอด
ว่าพี่น้องประชาชนเป็นกำลังใจให้เขา แล้วก็เห็นเขาเป็นความหวังว่าเขาจะเข้ามาแล้วเขาจะทำงานได้
ผมเชื่อว่าฐานสำคัญที่พี่น้องประชาชนโอบอุ้มไว้เนี่ยจะเป็นกำลังใจอย่างยิ่งที่ให้เขาทำงาน
และเขารู้ว่าที่เขาได้มันมาแล้วก็ไม่ว่าเราจะผ่านวิกฤตต่างๆมามากมายในช่วงที่ผ่านมา
เรายังอยู่รอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ก็เพราะพี่น้องประชาชนยังยืนอยู่ข้างเรา
เพราะว่าบทบาทที่เราทำมาทั้งหมดเป็นสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมและก็เป็นความหวังให้พี่น้องประชาชนได้
ผมเชื่อว่าสสใหม่เราทุกคนยิ่งกลับเป็นเป็นเลือดใหม่ๆที่จะมาเพิ่มเติมเสริมความแข็งแกร่งของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ให้มีความแข็งแกร่งในจุดยืนที่ยึดมั่นในพี่น้องประชาชนได้มากขึ้นครับ
ผมยังไม่อยากจะไปตั้งฉายาอะไรนะครับ ผมคิดว่าคนที่ควรจะให้ฉายาสวชุดนี้ได้ดีที่สุดคือพี่น้องประชาชน
ลองช่วยกันดูสิครับช่วยกันตรวจสอบนะครับ
ผมผมคิดว่าเมื่อวานนี้ผมได้ให้ประเด็นไป
ประเด็นสำคัญนะครับ ประเด็นแรกก็คือว่าเราใช้เงินไป หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท

รวมกันในอดีตที่ผ่านมาเช่นนี้นะครับ
สามารถใช้กลุ่มไลน์เนี่ยพูดคุยติดต่อกันก็ได้
เงินพันสามร้อยล้านจะประหยัดด้วยซ้ำไป
ก็อยากจะรู้ว่าคุณใช้เงิน หนึ่งพันสามร้อย ล้านไปยังไง
และกระบวนการต่างนี้เป็นยังไงนี่ก็ได้พูดไปแล้ว
อีกอันหนึ่งก็คือว่ามันก็อะไรที่เคยวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเขาไว้นะครับ
ก็มาเห็นได้ในการปรากฏตัวของสวครั้งนี้
เคยวิจารณ์สภาที่มาจากการเลือกตั้งนะครับ
ถึงแม้ว่าจะเป็นมีความเป็นจริงอยู่ว่ามีมีสามีภรรยาได้มีโอกาสเข้ามาเป็นสวและเป็นสส
แต่ก็เป็นเพียงแค่หนึ่งสองคู่เท่านั้นซึ่งส่วนใหญ่
เขาก็มาด้วยกระบวนการเลือกตั้งทั้งจากสวและจากสส.
แต่ว่าอันนี้เป็นการแต่งตั้งดึงเงินเข้ามามีแต่เครือข่ายของพวกพ้องน้องพี่ทั้งนั้นนะครับ
นำรัฐบาลทั้งหมดมีญาติพี่น้องผมอยู่ในนี้หมด
ไม่ว่าจะเป็นท่านนายกนะครับท่านรองนายกนะครับรองนายกหลายท่านมีอยู่
รวมถึงไปองค์กรอิสระอื่นๆก็ยังมีบางส่วนเข้ามาเกี่ยวข้อง
บางชื่อผมไม่ดูแล้วเข้าใจว่าเป็นพี่หรือเป็นน้องของโหรที่ทำนาย ทายทักประเทศบ้านเมืองต่างๆ
ก็เลยรู้สึกว่าอ๋ออาชีพโหรก็ก็ก็เป็นประโยชน์สามารถที่จะ มีบทบาทเข้ามาเป็นผู้แทนราษฎร เป็นผู้วุฒิสภาได้
จริงๆผมผมเรียนอย่างนี้ครับ รัฐธรรมนูญได้กำหนดไว้ว่าการเลือกสวนั้นจะต้องพยายามที่จะสะท้อนกลุ่มที่หลากหลายอาชีพต่างๆมากมาย
วันนี้เราดูแล้วเนี่ยเห็นว่าเป็นเครือข่ายอำนาจปัจจุบัน
ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับกลุ่มทหารตำรวจ
ซึ่งอยู่ในเครือข่ายนี้ก็ร้อยกว่าท่านด้วยกัน
แล้วก็ยังไม่เห็นบุคคลภายนอกมากมายเท่าไหร่
นอกจากเครือข่ายของคนที่ร่วมกันทำงานกันมา
เครือข่ายของคนที่เคยมีท่าทีต่อต้านรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนี้เป็นต้น
ก็เหล่านี้ก็เป็นประเด็นปัญหา
สิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งผมคิดว่า
ประเด็นที่เราถามเรื่องของ คณะกรรมการสรรหา
จริงผมยังมีความสงสัยในการดำเนินการกระบวนการ
แล้วก็ที่มาของวุฒิสภา
ของวุฒิสมาชิกชุดนี้เพราะว่าเราดูตามรัฐธรรมนูญเราจะเห็นว่าในรัฐธรรมนูญในกำหนดขั้นตอนไว้ชัดเจน
ว่าคุณควรจะได้มาจากคนกลุ่มอย่างไร
ต้องเป็นคนที่ไม่มีฝักใฝ่ทางการเมืองเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ
การตั้งกรรมการขึ้นมาสัญหาเนี่ยควรจะตั้งกรรมการสัญหาที่ชัดเจน
นะครับว่าเป็นกลางแล้วก็สามารถที่จะมาเลือกสรรคนที่จะมาเป็นประโยชน์ในกระบวนการตรวจสอบนะครับ
ถ่วงดุลอำนาจของการบริหารราชการแผ่นดินได้
แล้วก็จะเป็นกระบวนการในการที่จะช่วยแก้ไขปัญหาต่างได้
แต่ว่าพอมาดูวันนี้มันไม่มีนะครับจนถึงวันนี้แล้วเนี่ย
จนสวออกมาหมดแล้วเนี่ยยังไม่ทราบเลยวันนี้ว่ามีใครเป็นกรรมการสรรหาบ้าง
เห็นแต่คุณคุณประวิตรคนเดียวนะครับ

ไม่มีอะไรที่ควรจะต้องเป็นสิ่งที่ปิดลับนะครับ
ควรจะเปิดเผยออกมาว่ามีหนึ่งสองสามสี่ห้า
ยิ่งโปร่งใสยิ่งชัดเจนยิ่งดีนะครับ
เป็นกระบวนการในการที่จะทำให้สังคมสบายใจกับกระบวนการทำงานของของรัฐบาลและฝ่ายผู้มีอำนาจนะครับ
ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญหมดแล้วผมคิดว่า ควรจะต้องทำตามกฎหมายให้ชัดเจน
แล้วก็กลายเป็นว่าเพราะปกปิดเนี่ยทำให้คนสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่า มันไม่ชัดเจนหรือเปล่า
มันมีกระบวนการที่มันไม่ตรงไปตรงมาไม่สอดรับกับทางข้อกฎหมายหรือเปล่า
เพราะว่า ถ้าหากว่ากระบวนการผู้คัดสรรเนี่ยมีบางคนวิจารณ์ว่าผู้คัดสรรเป็นคนที่เลือกตัวเองเข้ามาเป็นสว
จริงหรือไม่จริงอันนี้สังคมไม่สบายใจเพราะฉะนั้นถ้าชัดเจนว่าไม่ใช่ก็ตอบมา
ถ้าคุณประกาศคนที่เป็นผู้คัดสรรกับรายชื่อที่ออกมามันไม่ตรงกันเรื่องนี้มันก็จบลงโดยง่ายดาย
มันไม่ต้องเป็นปัญหานั่นผมคิดว่าตรงนี้เป็นปัญหา
ก็อันนี้ในทางกฎหมายคงจะต้องมาว่ากันยาวล่ะครับ
เพราะคิดว่ายังไงก็ตามในเมื่อฝ่ายประชาธิปไตยเองเนี่ย
ถึงแม้เราจะไม่เห็นด้วยกับกฎเกณฑ์กฎิกาต่าง
เมื่อมันเป็นกฎเกณฑ์กติกามาเราถือว่าเราก็ต้องยอมรับปฏิบัติตาม
เพราะมันมีสามารถที่จะมาเลือกปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายได้นะครับ

เพราะฉะนั้นถ้าออกมาแล้วมันไม่ชัดเจน
ก็ต้องให้องค์กรที่มีอำนาจหน้าที่ก็ต้องตีความให้ชัดเจนว่า
มันเป็นเช่นนั้นไหมถ้ามันเป็นเช่นมันเป็นเป็นการขัดต่อกฎหมาย
หรือเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนที่กฎหมายได้บรรยัติไว้

ตั้งแต่นายกคนเลือกคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดต้องรับผิดชอบ
สังคมไทยเราไม่ปล่อยให้หรือเราไม่ยินยอมให้ใครก็ตามที่จะมาใช้อำนาจตามอำเภอใจ
แล้วก็มาทำให้พวกพ้องตัวเองเข้ามามีบทบาทในสังคมไทยนะครับ
ผมคิดว่าสังคมไทยต้องการคนที่เสียสละเพื่อบ้านเมือง
ทำให้บ้านเมืองเนี่ยมีทางเลือกมีทางออกเกิดความเชื่อมั่น
แล้วทำให้นานาอารยประเทศเขาเชื่อมั่นเราและสามารถที่จะเดินไปข้างหน้าได้
นั้นตรงนี้เป็นภารกิจสำคัญ แล้วก็ถ้าเรื่องแค่นี้ยังไม่สามารถทำให้โปร่งใสได้
แล้วยังไม่สามารถสร้างความสร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นได้
จะไปแก้ปัญหาอะไรข้างหน้าซึ่งจะมีวิกฤตอีกมากมาย
นี่ก็น่าเป็นห่วงของคนไทยค่อนข้างมาก โอเคไหมครับ มีแนวโน้มเหมือนกันที่พรรคเพื่อไทยอาจจะยื่นเรื่องทางกฎหมายก็คือความสิบนาที ก็
ถ้ามีอะไรไม่ชัดเจนหน้าที่ของทุกการเมืองหน้าที่ของทุกสถาบันการเมืองก็ต้องทำให้มันความเกิดความชัดเจนขึ้นมีความ
ถ้ามันมีอะไรที่ผิดกฎหมายก็ต้องให้องค์กรที่มีอำนาจหน้าที่ก็ต้องทำหน้าที่ตามกฎหมาย
ก็เดี๋ยวดูรายละเอียดและความพร้อมนะครับพอดี
ช่วงนี้เราก็มีหลายเรื่องนะครับก็ก็กำลังดำเนินการครับ
ก็พยายามจะไปให้ได้วันนี้ครับ